คุณผู้ชมฮะจะวันพระใหญ่แล้ววันวิสาขบูชา
หลายท่านอาจจะหาที่ในการปักหมุดไปทำบุญกันนะครับ
วันนี้ผมมีสถานที่แนะนำวัดทรัพย์พงโพธิที่อำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชศรีมามหัศจรรย์และสวยงามมาก
คุณผู้ชมนะลุยเข้าไปในป่าที่มีต้นไม้ร่มรื่น
แล้วจะไปเจอนี่ครับเหมือนเป็นแกะสลักขึ้นมานะคุณนะ
แกะสลักเป็นรูปพระพุทธรูปแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของกำนันตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชศรีมาบอกนักข่าวครับมาเลยนะฮะ
รวมถึงญาติโยมผู้ที่จะทำบุญผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย
มาเที่ยวชมที่นี่ก็ได้ความสวยงามของวัดทรัพย์พงโพธิที่บ้านทรัพย์พงโพธินะฮะ
ที่นอกจากจะได้ร่วมทำบุญกับทางวัดตามประเพณีทางศาสนาเนื่องในวันพระใหญ่แล้ว
อย่างที่บอกไปนี่ครับความสวยงามของพระพุทธรูปแกะสลัก
ที่ตั้งตรงานอยู่บนหน้าผารอให้ท่านได้มาสักการะบูชา
โดยพระพุทธรูปดังกล่าวมีสององค์นะครับเป็นปรางสมาธิกับปรางสายญาติ
เป็นประติมากรรมนูนต่ำตรงหน้าผาตรงนี้
ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าผาแดงคุณก็ตามสีที่เห็นเลย
คุณดูสินี่ปางสายญาติสวยมากนะครับโดยพระพุทธรูปปรางสมาธิ
มีชื่อเรียกว่าพระพุทธมุณีมีขนาดหน้าตักกว้างประมาณห้าเมตรสูงหกเมตร
ส่วนพระพุทธรูปปรางสายญาติเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ชื่อว่าพระเชษไตรมุณีมีขนาดความกว้างของฐานประมาณถึงสิบหกเมตร
สูงประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ
เป็นผลงานการแกะสลักที่มีการเก็บรายละเอียดได้อย่างสวยงามจริง
คุณผู้ชมฮะศักระพระเสร็จสิ้นแล้ว
เดินขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะฮะไปดูจุดชมวิวครับ
บรรยากาศมองลงไปคุณอาจจะขึ้นยากหน่อยนะ

เขาเรียกว่าต้องมีลูกหลานคอยดูแลนะครับ
หรือบางท่านอาจจะขึ้นไปไม่ไหวนะฮะ
แต่ถ้าขึ้นไปได้จะเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาแบบนี้
แม่กไม้นานาพันธุ์อุดมสมบูรณ์ของป่าชุมชน

เป็นแหล่งอาหารของชุมชนของคนในพื้นที่ด้วยนะครับ

เผื่อใครอยากไปไหว้พระในช่วงของวันหยุดวันวิสาขบูชาวันพระใหญ่นี้นะครับ